เมื่อวานนี้การกลับมาของอดีตนายกทักษิณเนี่ย คุณมองเขาในฐานะอะไร ค่ะ ฮะ
คุณอาจจะมองว่าเป็นฮีโร่ของคุณก็ได้
เพราะในช่วงหนึ่งก็เป็นนายกที่ได้รับเสียงชื่นชมเยอะ
หรือว่าจะมองว่าเป็นผู้ต้องหาคดีการเมือง
หรือว่าเป็นหนึ่งคนที่อยู่ใจกลางความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นนับมาจนถึงตอนนี้
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราก็ต้องประมวลเลข
ตัวเลขที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกทักษิณมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อย

วันเกิดก่อนคือพูดมาสักพักโยงมาซะดิบดีเลยนะตัวเลข ครับ

นี้แหละดีที่สุด ยี่สิบหก
กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับ
แล้วก็ปีนี้อายุครบเจ็ดสิบสี่ปี
เป็นนายกคนที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทย
แล้วก็ดำรงตำแหน่งตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ระยะเวลาดำรงตำแหน่งเนี่ยห้าปี
ถูกรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน
ครั้งแรกที่กลับมาเหยียบประเทศไทย
หลังถูกรัฐประหารก็คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ก็ก้มกราบแผ่นดินนะคุณผู้ชมจำได้

ห่างจากรัฐประหารเมื่อปี สี่เก้า มาจนถึงวันนี้ก็

ส่วนตัวเลขไฟล์ทบินดีกว่าคุณผู้ชมฮะ ครับ
เมื่อวานนี้คุณทักษิณเนี่ยก็เดินทางกลับประเทศไทย
เอายันปีที่ผลิตเลยไหม ปี ค่ะ
ปีที่ผลิตเสร็จ ไปให้สุดดอมไปให้สุด

ครับ โอ้โหบินออกจากสนามบิน

แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นระดับการบินแล้วกัน
ระดับความบินระดับการบินเนี่ยสี่หมื่นฟุต
ความเร็วสูงสุดที่บินห้าร้อยยี่สิบเก้าน็อต
แตะพื้นดอนเมืองเมื่อวานเก้านาฬิกาสองนาที
หลุมไหนลงหลุมไหน ยี่ สองหนึ่ง อาร์ ยี่สิบเอ็ด
เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ
เลขทะเบียนรถด้วย แล้วกันแล้วคุณผู้ชมไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ค่ะ
ที่คุณทักษิณใช้เดินทางจากรันเวย์มาที่อาคารรับรอง
ก็คือเลขทะเบียนรถฟอร์จูเนอร์ ศูนย์ ศูนย์ คันดำนะ

เอาไปไงช่วงนี้เป็นหัวเขียวข่าวเด็ดการเมืองเหรอ
ยังไง หมดยังหมดยังหมดแผงหรือยัง
จะเอาเลขมอเตอร์ไซค์นำขบวนไหม เอาใจเย็น
น้ำแข็งพี่คนนี้เขาถามน้ำแข็งแหละ
แล้วก็เขาคงไม่ได้พูดถึงดอม
พิธีกรชายดูอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวเหมือนคนเมามาพูดข่าวเลย
เพื่อนสาวคนที่ทำงานด้วยดูจะอึดอัดหรือเปล่า
เดี๋ยว ที่ไหน?

ไม่เอินอาจไม่มีใครเมามาทำงาน
เอาที่เป่าวัดแอลกอฮอล์มาดิ